เขาบอกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะคะอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งสร้างบ้านสวนไว้เป็นโคกหนองนาโมเดลค่ะ
แต่แม่ของหายประจำเลยค่ะคิงหายจนแบบว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปนอนเฝ้าดีกว่า
จะไปนอนเฝ้าจับโจรแล้วเจอโจรจริงนะคะกำลังค้นรถกระบะอยู่เลย
ยิงปืนขึ้นฟ้าปั้งปั้งสองนัดแล้วแกยิงสวนไปแบบใกล้ใกล้อะนะ
ปั้งหนึ่งโอ้โหแม่นจริงนะคะ
เข้ากลางหลังตายค่ะ
ไว้มันบ่วะเนี่ย เนี่ย
คือว่าอะไรวะ เนี่ย ยิงถือไรมันน่ะ
ผู้ตายนะคะ ชื่ออั้นค่ะ ชื่ออั้นจริงๆที่เขาบอกเหมือนอั้นเลยเนี่ยใช่ไหมใช่อั้นไหมใช่นะคะ
อั้นอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะเป็นชาวตำบลแดงใหญ่อำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษจังหวัดบุรีรัมย์
เสียชีวิตอยู่บนพงหญ้าห่างจากรถกระบะห้าสิบเมตร
ถูกยิงเข้าแผ่นหลังหนึ่งนัดกระสุนทะลุหน้าอกค่ะ
คนยิงคือนายอนงนะคะอายุห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
ก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวพร้อมกับปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจสอบสวนเนี่ยนายอนงก็เล่าบอกว่า
ลงมาเห็นคนร้ายกำลังรื้อค้นข้าวของในรถกระบะ
พอเจอปุ๊บเนี่ยคนร้ายก็วิ่งหนีนายอนงก็เลยยิงขู่
แล้วก็ยิงใส่ไปนัดหนึ่งจนคนร้ายล้มฟุบลงไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดมานะคะหน้าปากทางเข้าบ้าน
หลังเกิดเหตุตีหนึ่งกว่า
จะเห็นเป็นรถตำรวจรวมถึงกู้ภัยนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านหลายคนเดินเข้ามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะลักษณะบ้านสวนเนี่ย
เห็นบอกว่าสร้างไว้เป็นโคกหนองนาโมเดล
ก็ปลูกพืชผักเอาไว้หลายชนิดเลยขุดสระเลี้ยงปลาไว้ด้วยนะคะ
นายอนงตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มอบตัวไปเมื่อวานก็คือยืนรอมอบตัวอยู่เนี่ยได้การ
ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีแล้วในวงเงินหกแสนบาทนะคะ
เขาบอกว่าเขากับภรรยาปลูกบ้านสองหลัง
หลังนึงอยู่ในหมู่บ้านสร้างไว้พักอาศัยกับครอบครัว
ส่วนหลังเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านสวนอยู่ห่างกับหลังแรกประมาณสองร้อยเมตร
ก่อนหน้านี้เข้าของเครื่องใช้ที่บ้านสวนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจอบเอยเสียมเอย
ถุงปุ๋ยที่เตรียมไว้ใส่ข้าวเปลือกก็หายแล้วไม่ได้หายครั้งสองครั้ง
ใช้คำว่าหายเป็นประจำค่ะแม้จะเป็นทรัพย์สินเล็กเล็กน้อยน้อย
แต่เวลาต้องการใช้เนี่ยก็ต้องลำบากไปซื้อใหม่อยู่เรื่อย
ซื้อมาเสร็จเอ้าหายอีกแล้วซื้อมาใหม่เอ้าหายอีกแล้ว
นายนงเลยบอกว่าอยากจะจับตัวคนร้ายด้วยตัวเองเลยไปนอนเฝ้าซะเลย
ป้องกันคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินเป็นซ้ำสองซ้ำสาม
คืนเกิดเหตุนะคะมานอนเฝ้าตามปกติ ยิ่งดึกมันยิ่งหนาวไงคะคิง
เป็นจังหวะนายอนงกำลังจะย้ายไปนอนในรถกระบะที่จอดไว้พอดี
เปิดประตูกระบะเข้าไปเฮ้ย คนร้ายเปิดประตูไปจ้าเอกันค่ะ

ตอนนั้นเป็นจังหวะคนร้ายกำลังลื้อค้นทรัพย์สินอยู่ในรถกระบะ
นายนงบอกผมตกใจมากคนร้ายก็ตกใจผมเหมือนกัน
วิ่งหนีวิ่งออกจากรถสวนออกไปเลย
พอผมตั้งสติได้ผมก็เลยเอาปืนที่พกติดตัวไว้น่ะยิงขึ้นฟ้าไปสองนัด
แล้วก็หันกระบอกปืนยิงไปทางคนร้ายที่วิ่งหนีไปหนึ่งนัด

ล้มฟุบลงไปเลยผมก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ตอนนั้นคนตายเขาเขาทำอะไรอยู่
เขาก็นั่งอยู่เขารีบรีบออกมาผมก็รีบไปไปรีบไปหยิบอาวุธครับ

ครับไม่เจตนาครับ
ว่าปืนเนี่ยปืนใครถูกต้องตาม
กฎหมายไหมปืนภรรยานะคะ ภรรยาก็คือนางนิพาค่ะ

เพราะในพื้นที่ช่วงนี้ของหายบ่อยชาวบ้านคนอื่นก็โดน
แล้วก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาแก้ไขปัญหาเลยเธอกับสามีก็เลยต้องเฝ้าระวังตัวกันตัวเอง
จนกระทั่งมาเจอโจรแบบจะเจอแบบจริงเลย
เธอบอกว่าเธอไม่เสียใจนะคะที่สามีทำแบบนี้
เพราะถือเป็นการตัดตอนไม่ให้ผู้ชายคนนี้สร้างความเดือดร้อนให้ใครอีก
เหมือนว่ามาขโมยอะค่ะใช่ค่ะเขาได้อะไรเขาก็เอาประมาณนี้นะคะตามที่เขาพูดนะคะ โอ้โหนี่ถ้าบอกว่าไม่ได้เสียใจเพราะเป็นการตัดตอนจริงๆก็
มันแลกกับ บั้นปลายชีวิตของสามีเลยนะคะ

ผู้ตายนะคะญาติรับกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านแล้ว
ก็หมู่บ้านติดกันกับหมู่บ้านคนก่อเหตุนั่นแหละ
ครอบครัวและญาติก็ร้องไห้นะคะ
แม่คนตายแม่ของนายอั้นบอกว่าลูกแม่อะมี
ปัญหาทางด้านสมองพัฒนาการช้ากว่าคนรุ่นเดียวกัน
คือเอาง่ายตัวโตเป็นผู้ใหญ่แต่สมองและหัวใจมันคือเด็ก

อืม ทีเนี้ยก็ยอมรับแหละว่าลูกแม่มีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อย
มีดบังจอบเสียมไฟฉายอะไรแบบนี้
พอโดนจับได้ทีไรชาวบ้านที่เขารู้จักก็รู้ว่าอะ
ไม่ได้ปกติเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เข้าใจ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ไม่รู้จริงว่าลูกแม่ออกจากบ้านไปตอนไหน
รู้อีกทีนึงก็ตอนที่มีคนโทรมาบอกว่าลูกแม่โดนยิงตายไปแล้ว
หลังเกิดเหตุแม่ก็ได้เจอกับครอบครัวคนก่อเหตุที่โรงพักนะ
คนก่อเหตุก็ยกมือไหว้ขอโทษแม่นะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม้แต่สัตว์ยังไม่กล้าฆ่าเลย
แม่บอกเหรอไม่กล้าฆ่าสัตว์แต่กล้ายิงคนจนตายเลยเหรอ

แม่ไม่ได้บอกว่าลูกแม่เป็นคนดีที่บุกรุกคนอื่นบ้านคนอื่นในยามวิการ
แต่แม่แค่คล่องใจเฉยว่า ต้องยิงกันถึงตายเลยเหรอ
ก็ยิงขู่ขึ้นฟ้าสองนัดลูกแม่ก็วิ่งหนีไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมต้องยิงลูกแม่อีกอะ
แล้วก็อยากให้คนก่อเหตุมารับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยครอบครัวคนก่อเหตุก็ได้มอบเงินสองหมื่นบาทช่วยค่าทำศพ
เพราะว่าครอบครัวของผู้ตายเองก็ค่อนข้างลำบากนะคะเรื่องเงินที่จะจัดงานศพให้ลูกชายค่ะ
เดี๋ยววันจันทร์ที่สี่ธันวาคมนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจนะคะ